หนังเหนียวฟ้าผ่ากลางหลังรอดตายไร้รอยแผล
โหฟ้าผ่านะ

จะบอกว่าตอนแรกลมก่อนฝน ฝนลูกเห็บแล้วยังไงต่อ เออ
ฟ้าแลบแล้วผ่าเปรี้ยงลงมาเลยอะ
คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้ยืนกลางแจ้งไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
เบิ่งพายุลูบเห็บเด้อบัดที่นี่
ถ่ายคือเมียคนที่ออกไปอยู่กลางแจ้งตรงนั้นคือสามีคือผัว

ฝนตกหนักมากในพื้นที่เนี่ยน่าจะเป็นภาคอีสาน
เกิดพายุฤดูร้อนดอม แล้วมันเกิดลูกเห็บตกมา ครับ

แล้วก็ภรรยาก็ถ่ายไว้ให้ด้วย ใช่ แล้วรู้ไหมคะ
สิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น
ฟ้าผ่าเปรี้ยงเดียวอะค่ะปกติเรารายงานข่าวเนี่ย
ฟ้าผ่าแบบนี้จริงนะไม่รอดไม่รอด
แต่พี่คนนี้ไร้รอยแผลเลยนะคะ
ไร้รอยอะไรใดทั้งสิ้นนี่ไง
ภาพนี้ยืนยันค่ะเพราะเมียยังใช้ตากผ้าได้ เออ นี่นี่นี่ ไม่มี เลย แล้วเนี่ยค่ะ อะฟังนะได้ยินไหมอะไรบอย่านบอย่าน แปลให้พูดติดตลกว่าฟ้าผ่าข้างๆแท้ๆไม่เคยกลัวแต่กลัวที่สุด โอ้โห แล้วแกออกแกออกไปแบบไม่ได้มีอะไรป้องกันตัวเลยนะ คือแบบถอดถอดเสื้อด้วย อืม
คือเมียนี่แหละ เออเออฟ้าผ่าก็บย่านนะคะแต่กลัวแต่ย่านเมียจ้ะนะคะแต่ว่า โอ้ แต่คนอื่นอย่านะอย่านะนี่มันไม่รู้หนึ่งผมว่าหนึ่งเกินร้อยนะ